คุณผู้ชมค่ะอุบัติเหตุเนี่ยแปลว่าเหตุที่เกิดขึ้นได้ทุกที่ทุกเวลาโดยที่ไม่คาดคิดมาก่อนนะครับ
รถพ่วง ยี่สิบสอง ล้อค่ะคุณผู้ชมไปเฉี่ยวรถพ่วง สิบแปด ล้อที่จอดอยู่ข้างทางแล้วไปพุ่งชนรถกระบะเกือบเข้าไปในบ้านของคนนะคะ

เนี่ยค่ะ โอ้โห ใช่ค่ะบิ๊กเบิ้มมาเลยนะคะ กล้องวงจรปิดของร้านยอดการยางซึ่งตั้งอยู่ริมถนนเทพรัตนะบางปะกงอำเภอบางปะกงฉะเชิงเทราจับภาพได้นะคะครับ โอ้โห เนี่ยฮะ ฮะ อื้อ ฮือพี่ใหญ่ด้วย เออ
นี่เป็นรถ ยี่สิบสอง ล้อค่ะคุณผู้ชม นายธวัชชัยเตาะหนองนาอายุ ยี่สิบสาม ปีเป็นคนขับนะคะ
เสียหลักไปเฉียวชนเข้ากับรถพ่วงสิบแปดล้อที่จอดเสียอยู่ข้างทางแล้วไปพุ่งชนกับรถกระบะ ที่มี นายวรพจน์ศาสตร์พันธ์เป็นเจ้าของนะคะ
ซึ่งก็เป็นผู้ใหญ่บ้านหมู่สิบแปดค่ะจอดอยู่หน้าร้านจนกระทั่งกระเด็นเข้าไปในร้านข้างเคียงเลยนะคะ
ร้านพังเสียหายรถก็พังเสียหายนอกจากนี้ยังมีเสาไฟฟ้าแรงสูงข้างทางก็เสียหายไปอีกหนึ่งต้นด้วยค่ะ
คุณธวัชชัยคนขับรถพ่วง ยี่สิบสอง ล้อให้การบอกว่ากำลังขับรถมุ่งหน้าเข้าสู่กรุงเทพมหานคร
ฝนตกลงมาตลอดทางนี่ไงพี่บุ๊คที่เตือนกันตั้งแต่ต้นรายการ ฝนตกถนนลื่นค่ะ ถนนลื่นนะ
อันนี้เกิดทั้งถนนลื่นเพราะฝนตกแล้วก็คนที่วูบหลับใน
ครับ วูบ

ก็มาปกติครับห้าสิบ

ใช่ครับวูบแล้วก็เฉียว

แต่เวลาจะขับรถขับรามันต้องดูสภาพตัวเองเนาะ